นี้นะครับก็คงเริ่มต้นกันที่เรื่องของเจ้าแม็กซ์อัจฉริยะอำนาจมวยไทยยิม
ก่อนหน้านี้นะครับเขาได้ต้องโทษนะครับโดยที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคดี
และสุดท้ายเนี่ยต้องติดคุกฟรี สิบสี่ เดือนล่าสุดเนี่ยนะครับออกมาแล้วแล้วก็ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมครับ
เมื่อวานเดินทางมาออกรายการถามตรงกับจอมขวัญนะครับ
หลังจากที่เจ้าตัวนั้นถูกกล่าวหาว่าผัวพันกับคดีค้ายาเสพติดที่เป็นมูลค่าของ
รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยจะหลักล้านเม็ดเหมือนกันนะครับ
นี่คือภาพวินาทีที่เจ้าตัวออกมาครับจากเรือนจำนะครับ
ครอบครัวก็มารอรับครับ
และที่ผ่านมาครับก็ต้องชื่นชมครอบครัวด้วยครับ
ทั้งภรรยาแล้วก็แม่ยายเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ
สำคัญที่ทำให้เจ้าแม็กซ์นั้นพ้นโทษออกมาเพราะว่าพยายามหาหลักฐานต่อสู้
พิสูจน์ว่าสามีของตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
เรื่องนี้ครับมันเกิดจากการที่นะครับทางเจ้าแม็กซ์เนี่ยขายรถนะครับที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
ขายรถที่มีการโอนลอยไปยังเต็นต์รถมือสอง
แล้วก็ขบวนการค้ายาเสพติดไปซื้อรถจากเต็นต์นี้มา
แล้วก็เอาไปใช้ก่อนจะถูกจับกลุ่ม
แล้วเจ้าแม็กซ์เนี่ยโดนซัดทอดว่าเกี่ยวข้อง
เพราะว่ายังเป็นชื่อของเจ้าของรถคันนั้นอยู่ครับ

อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองที่ต้องติดคุกฟรี
เพราะว่าไม่สามารถขึ้นชกได้สามเดือนตามกฎทั้งที่เป็นการเข้าใจผิดของตำรวจ
แล้วก็อยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติลงมาตรวจสอบแล้วก็ลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีนี้
รวมทั้งชดใช้ทรัพย์สินที่ครอบครัวจ่ายไปกับการต่อสู้คดี
ซึ่งหลังจากที่รับอิสรภาพนะครับ
ก็ยังไม่ได้รับการขอโทษจากสถานีตำรวจภูธรระนองแต่อย่างใดครับ ตอนแรกนะฮะที่ผมถูกจับกลุ่มตัวผมเห็นตำรวจออกมาพูดนู่นพูดนี่ ว่าผมจับไม่ผิดตัวนะว่าหลักฐานแน่นหนานะ อย่างนั้นอย่างนี้แล้วยังไงฮะปัจจุบันนี้ผมไม่เห็นตำรวจคนไหนออกมา รับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำเลยฮะก็อยากจะฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอยากให้ตรวจสอบ เกี่ยวกับคดีของผมเลยฮะเพราะว่า
ตำรวจตรวจสอบกับเกี่ยวกับตำรวจคดีนี้ฮะ ทางระนองฮะ
ว่าการจับกลุ่มเขามันมีเพียงคำซัดทอดอย่างเดียวครับ
มีแค่นั้นจริงครับไม่มีหลักฐานอื่นใดเลย
ส่วนอนาคตหลังจากนี้ครับของเจ้าแม็กก็วางแผนจะกลับมาชกมวยอีกครั้งแน่นอน
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายค่ายติดต่อเข้ามา
แต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดครับ